สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรนะครับได้เปิดทดสอบแล้วก็สัมภาษณ์
ฝีมือจิตอาสาเพิ่มเติมในการร่วมปฏิบัติงานประติมาการประกอบพระเมรุมาตร
หลวงรัชกาลที่เก้าขณะที่ภาพรวมของการทำงานต้นแบบ
และงานประติมากรรมทั้งหมดคืบหน้าไปกว่าร้อยละห้าสิบแล้วนะครับ
ซึ่งล่าสุดภาพรวมของงานประติมากรรมประกอบพระเมรุมาตรในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
มีความคืบหน้าไปมากกว่าร้อยละห้าสิบของงานทั้งหมด
โดยหัวหน้ากลุ่มประติมากรรมสำนักช่างสิบหมู่ก็คาดว่า
งานปั้นต้นแบบปฏิมากรรมทั้งหมดกว่า ยี่สิบเอ็ด รายการ
จะแล้วเสร็จในเดือนเมษายนนี้ครับ
ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายชิ้นงานเข้าสู่กระบวนการหล่อแบบที่บริเวณท้องสนามหลวงต่อไป
ทั้งแบบทั้งหมดก็จะอยู่ในเมษายน เมษา ทำต้นแบบทั้งหมดแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการที่สนามหลวง นอกจากนี้เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
กลุ่มประติมากรรมได้มีการทดสอบและสัมภาษณ์ช่างฝีมือจิตอาสาเพิ่มเติมอีก ยี่สิบเก้า คน
เพื่อร่วมปฏิบัติงานประติมาการประกอบพระเมรุมาตร

ถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ